ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะที่ชนบุรีค่ะเป็นเรื่องระหว่างสามีภรรยาคู่หนึ่ง
คือเขาก็คบกันมานานมากนะคะมีลูกด้วยกันสามคนวัยกำลังน่ารักเลย
เจ็ดขวบหกขวบสามขวบอืมแต่เขาทะเลาะกันบ่อย
แล้วเวลาทะเลาะกันเนี่ยทะเลาะกันแรงถึงขั้นที่ตัวสามีทำร้ายภรรยา
จับภรรยาขังครับพอภรรยาหนีออกมาได้ไปอยู่บ้านแม่
ตามไปถึงบ้านแม่ยายตามไปถึงไม่พูดพร่ำทำเพลง
เอามีดแทงภรรยาเลยสามแผลจนภรรยาบาดเจ็บสาหัส
เนี่ยค่ะโดนแทงไปแบบนี้ คือไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่สน โอ้โห
เสียงห้ามเสียงร้องอะไรเลยแทงไปแต่ยังดีนะคะ
คือพลเมืองดีช่วยกันจับญาติของฝั่งภรรยาช่วยกันจับตัว
ตัวสามีที่เป็นคนก่อเหตุอะ สาเหตุคืออะไรเดี๋ยวลองมาดูนะคะ
คือผู้ก่อเหตุเขาก็พยายามหนีแหละแต่ถูกจับเอาไว้ได้
นายจุมพลอายุสามสิบแปดค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
ครับส่วนคนเจ็บก็คือนางสาววัชรินอายุยี่สิบห้าปี
ถูกแทงไปที่หลังสองแผลหน้าท้องอีกหนึ่งแผลถูกนำส่งโรงพยาบาลนะคะ
แต่ตอนที่กู้ภัยไปถึงก็คือตามภาพเมื่อสักครู่นี้เลือดเต็มเลย
ปฐมพยาบาลก่อนแล้วก็รีบส่งโรงพยาบาลอย่างที่บอกว่าเขาเป็นสามีภรรยากัน
ตัวคนเจ็บคนนี้กับตัวผู้ก่อเหตุก็คือสามีนะคะทะเลาะกันเลิกกันไปได้สัปดาห์นึงแล้ว
ฝ่ายหญิงก็กลับไปอยู่บ้านแม่ เมื่อคืนสามีตามไปหาไม่พูดพร่ำทำเพลงชักมีดไล่แทงเลยค่ะ
ไม่สนเสียงร้องไม่สนเสียงห้าม ตัวฝ่ายหญิงคือนอนจมกองเลือดนะคะ
ตัวสามีก็พยายามจะหนีแต่ถูกญาติถูกพลเมืองดีช่วยกันจับเอาไว้ได้
เขาให้เหตุผลแบบนี้ค่ะนายจุมพลผู้เป็นสามีแล้วเป็นผู้ก่อเหตุเนี่ย
เขาอ้างว่าโกรธแม่ยาย แม่ยายชอบกีดกันความรักของเขา ครับ
ทำให้เขาต้องแยกทางกับภรรยาแล้วอีกประเด็นนึงสำคัญมากเลย
มันฟางเส้นสุดท้ายจริงจริงก็เลยมาก่อเหตุครับ
ไลน์มาหาภรรยาจะอวยพรวันเกิดแต่กลับได้คำตอบ
ที่เป็นถ้อยคำที่ทำให้เจ็บช้ำน้ำใจเขาอ้างแบบนี้นะคะ
เขาบอกอันนี้ฟังเส้นสุดท้ายขาดสติบุกไปทำร้ายภรรยาเลย

ทางสามีที่เป็นผู้ก่อเหตุเขาอ้างแบบนี้นะคะ
ดิฉันขอไม่พูดย้ำก็แล้วกันได้ยินเสียงไปแล้วเมื่อสักครู่แล้วก็ขึ้นข้อความให้แล้ว

วันนี้เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเรา
ไปคุยกับแม่ของคนเจ็บค่ะ

แม่บอกว่าจริงแล้วเขาคบกันมาหลายปีนะคู่นี้
มีลูกสามคนวัยกำลังน่ารักเลย
ขวบหกขวบสามขวบ
แม่ดูแลลูกนะคะดูแลแบบเด็กอะ

กับสามีทะเลาะจนถูกทำร้ายอะแล้วก็ ถูกสามีขังไว้ในบ้านลูกสาวแม่ก็พยายามจะหนีออกมาบอกว่าหิวข้าวสามีปล่อยออกมาลูกสาวแม่เลยหนีกลับมาอยู่บ้านเดียวกับแม่ครับ
นี่คือภาพตอนที่โดนทำร้ายค่ะเมื่อสามสี่เดือนก่อน

แต่มันเห็นเลยว่าตาคือช้ำตาแดงบวมแบบนี้ค่ะ
บอกลูกสาวแม่โดนแบบนี้จริง
ก็เลยเนี่ยหนีกลับมาอยู่บ้านกับแม่
ลูกเขยอ้างว่าแม่กิดกันไม่ให้คบกันมันไม่จริงเลยนะ
แค่แม่เป็นห่วงลูกสาวที่ลูกสาวแม่โดนทำร้าย
คือถ้าอยู่ด้วยกันแล้วลูกสาวโดนทำร้าย

ลูกเขยอ้างว่าลูกสาวแม่ไปมีผู้ชายคนอื่น
แล้วก็ส่งข้อความแบบหยามน้ำใจอะไรแบบนี้

อาจจะเป็นคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุก็ได้
แต่คู่นี้เขาก็ทะเลาะกันบ่อยจริง
แต่ไม่ถึงขนาดทำร้ายต่อหน้าลูกทั้งสามคนนะ
แต่สิ่งที่ผู้ก่อเหตุทำครั้งนี้แม่รับไม่ได้

แม่ก็ว่าทำไมถึงต้องทำลูกขนาดนี้อะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าแม่กีดกันคือไม่ให้ลูกไปหาเขา

คือก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยคือ
ก่อนที่จะเกิดเหตุลูกกลับมาอยู่บ้านประมาณ สามสี่ เดือนใช่ไหมคะ
ก็คือเขาตีลูกก่อน
เขาตีลูกก็เลยไม่ให้กลับไป
คือแบบให้เลิกกันเถอะ
ไหนก็แม่ผัวก็ไม่ชอบลูกสะพ้ายแล้วเนอะ
ก็ไม่ต้องอยู่ด้วยกันแยกกันไป
ก็คือตอนนั้นกลับมาอยู่กันแล้วทะเลาะกันแล้วก็กลับมาอยู่

แล้วทีนี้เขาคงแบบผัวก็คงโทรไปง้ออะไร
แล้วก็เคยกลับไปคืนดีกันอะไรประมาณนี้
แต่ไม่ใช่ไม่ได้กลับไปคืนดีแต่กลับไปซ้อม
คิดดูว่าซ้อมขนาดนี้แล้วจะให้ไปได้ไหมล่ะ
คุณแม่ก็ไม่ให้ไปแล้วไม่ให้ไปเพื่อจะจบ
แต่อันนี้มาไม่ได้พูดร่ำทำเพลงมาแทงเลยมันไม่ใช่ไง
ถ้าทะเลาะกันหน้าบ้านหรืออะไรนะคุณแม่ก็จะไม่ว่านะ

แล้วดูเด็กเล็กตั้งกี่คนเนี่ยตั้งแต่สามขวบ
คิดดูสามขวบหกขวบเจ็ดขวบไล่กันหมดเลยลูกเขาอะ

แล้วทางบ้านคิดว่าจะต้องเอาเรื่องดำเนินคดีความกันเลยไหมคะ
ต้องเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่ามันทำเกินเหตุอะค่ะ
มันไม่ใช่ก็พูดกันดีก็ได้
แล้วยังไงก็เป็นแม่ของลูกถูกไหม
หนูไม่รู้ว่าเขาเมาหรือเปล่าแต่ตอนที่แบบทุกคนจับเขาได้แล้ว

เขาบอกว่าเขาคิดมาดีแล้วอะไรอย่างนี้

หนูไม่เคยเห็นแล้วแบบมาเห็นต่อหน้า

นี่หนูเห็นต่อหน้าหนูเองหนูก็สั่นไปหมดเลย
แต่ก็แบบก็ต้องพยายามใช่มีสติให้
เพราะเมื่อคืนนอนกันจะไม่หลับเลย เพราะเมื่อคืน
ทีนี้ค่ะมาฟังข้อมูลจากทางฝั่งผู้ก่อเหตุกันบ้าง
เราได้ไปคุยกับญาติของผู้ก่อเหตุนะคะครับ
ญาติบอกว่าโอ๊ยไอ้ภาพเมื่อกี้ที่เราให้คุณผู้ชมดูไปอะ

เขาอ้างว่ามันนานมากแล้วภาพนั้นน่ะ
บอกว่าภาพเนี้ยมันตั้งแต่ยังไม่มีลูกคนที่สามเลย ครับ
ที่ผ่านมาตัวฝ่ายชายเขารักภรรยาเขานะ
มีเงินเท่าไหร่ให้ภรรยาหมด
เป็นคนนิสัยดีอัธยาศัยดีช่วยเหลือเพื่อนบ้านตลอด

ตามภาษาผัวเมียก็ทะเลาะกันบ้างเป็นเรื่องปกติ เขาก็ดีกัน
มาหาอยู่เลย วันเกิดเหตุก็เห็นว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์ออกไป ก็คิดว่าจะไปงานวันเกิดภรรยาตามปกติ ไม่คิดว่าฝ่ายชายขี่รถจักรยาน
ยนต์ไปหาภรรยาที่บ้านแม่ยายแล้วไปแทงเลย อืม
ดีผัวเขารักจะตายไอ้เด็กแฟนที่ว่าแทงน่ะรักกันดีจะตายมีเงินเท่าไหร่ก็ให้ลูกให้เมียหมดป้าก็เห็นอยู่นะว่ามันขี่รถออกไปแต่ก็ก็คิดว่าเออเห็นว่ามันเกิดเมียมันก็คงไปหาลูกหาเมียมันถ้ามันเรื่องปกติของมันน่ะไปหาลูกหาเมียมันไม่เมาก็ไม่ดื่ม นิสัยไม่มีเกเร เด็กดีป้าเห็นเขามาตั้งแต่เด็กกันน่ะ ทะเลาะมันมีหนูป้ายิ่งว่าผัวเมียมันทะเลาะ
มันก็ตีกันอีนั่นโกรธก็หอบลูกไปหาแม่อีกสองวันมาไปอยู่ด้วยกันเดือนสองเดือนท้องอีกแล้ว มันเรื่องปกติของผัวเมียเชื่อป้าสิลูก นี่ญาติของผู้ก่อเหตุอ้างว่าก็เป็นการทะเลาะกัน

ทะเลาะกันแล้วกลับมาดีกันอยู่แบบนี้

ตัวฝั่งภรรยาค่ะออกจากห้องไอซียูแล้วพ้นขีดอันตรายแล้ว
ตำรวจก็ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไปสอบปากคำแจ้งข้อหาพยายามฆ่านะคะ
และข้อหาเรื่องของการพาอาวุธไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
เบื้องต้นคัดค้านการประกันตัวค่ะ ครับ คือทำร้ายกันก็ว่าแย่แล้วนะ
อย่างนี้มันโหดไปใช่ค่ะมันโหดเหลือเกิน